อังคารพูดไม่ค่อยได้เขาเอามาให้แค่วันจันทร์
อ๋อ ดอกไม้เฉพาะวันเหรอคุณเจนครับ

รมอะไรหอบคุณมาวันนี้

อย่าบอกนะว่าจะมาคุกเข่าแล้วขอผมแต่งงาน
โอ้โห
จะมาคุกเข่าแล้วขอเข้าตารางกันเลย
ไม่ใช่ค่ะพอดีว่ามีผู้ชายให้ดอกไม้มา

มันขี้อวดอะนิสัยก็ดีอยู่หรอก

แค่เขารักเรานี่ก็โอเคแล้ว ใช่ เอ
โห แต่ว่ามันบอกหนูว่าซื้อดอกไม้เนี่ยมาจาก
โพวงโพวงอะไรประเทศฝรั่งเศสเนี่ย

ไม่หนูไปเดินปากคลองตลาดหนูก็เห็นแบบนี้เลย

รองเท้าคู่นี้มันซื้อให้

ว่าเรานี่อยากได้อะไรของเขาหรือเปล่า

มันแถมยังอวดหนูอีกว่าเป็นลูกเจ้าของโรงงานพลาสติก

เฮ้ย รวยนะคุณเจน

แต่ว่าวันก่อนเจนขับรถผ่านไป
เห็นเขาแยกขวดพลาสติก นั่งอยู่หน้าโรง
งาน ลูกเจ้าของโรงงานพลาสติก นี่แสดงว่าลงมือทำเองเหรอ เขาเป็นคนติดดินไง เขา เออ

คุยเลย เออพี่เจ๊เจ๊

เดี๋ยวประตูหรือตู้เสื้อผ้าผ้าใบ

เขาชอบเราก็โอเคแล้วนะแล้วมี อุ๊ย

ลูกเจ้าของโรงงานพลาสติกโทรมาเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ คนนี้แฟนใหม่หนู

ตัวเองอยู่ไหนอะจะถึงแล้วเหรอ อ๋อ

ตอแย ผู้ชายตอแย เออตอแย

ได้ค่ะตัวเองเดี๋ยวเจอกันนะโอเคค่ะ
ใครกันเนี่ย

ลูกเจ้าของโรงงานกระดาษที่หนูบอก
เหรอ แล้วนี่แล้วจะเจอกี่โมงเนี่ย โอ้ย เนี่ย
อีกสามสิบนาทีเขาจะถึงแล้วค่ะ เฮ้ย

ก็มันอ้วนจริงแก้มพองขนาดเนี้ย เรา
พวกพี่มีอะไรให้หนูหายอ้วนภายในสิบนาทีไหม
เอาน้องดูดน้องดูดเลย

ก็น้าสะใภ้พี่กินยาลดความอ้วนสองเม็ดเองตาย
เฮ้ย แสดงว่าแพ้ยา ข้ามถนนโดนรถชน

อยากผอมใช่ไหม นี่ ไข่ไก่ไงลูก ไข่ไก่ ผอมแน่ ค่ะ ได้ทำน้อง
เฮ้ยนะนะนะไข่ไก่จะผอมได้ยังไงนะ
คอเลสเตอรอล เออนี่

อกไก่ก็มีส่วนแต่เอาให้ถูกกว่านั้นไหมล่ะ
กินกล้วยหอม แล้วก็ดื่มน้ำบริสุทธิ์
แค่นี้ก็ผอมแล้วไม่ต้องไปใช้ยา เชื่อพี่

กล้วยหอมต้นจาก ธรรมชาติ กล้วย โอเคใครดู มา

เอาอะไรก็ได้ค่ะที่มันถูกที่สุดอะค่ะ
แล้วตกลงวัตถุดิบทำอาหารเนี่ย
แบบไหนราคาถูก ที่สุดถูกที่สุด

มา healthy ตรงนี้มา healthy
เป็นวัตถุดิบอาหารเพิ่มโปรตีน
สำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายรักสุขภาพ
และอยากจะมีกาบกามนะจ๊ะนี่

หนังแล้วหนึ่งกิโลกรัม นะฮะ ครับค่ะ

ไก่ของน้าเนี่ยเบอร์สามหนึ่งแผงถูกที่สุด

ก็ต้องวัตถุดิบที่มาจากธรรมชาติสิ

เบอร์ใหญ่เลยหนึ่งหวี เดี๋ยว

มองกันไม่เคยเคยเห็นคนกินกล้วย ทำไม กินกล้วยแล้วกินไง เออ เคยเห็น พี่

ไข่ไก่ถูก กล้วยมันจะกล้วยหอมนี่

และนี่คือวัตถุดิบนะฮะ

สำหรับคนที่ชอบเล่นกล้ามอกไก่หนึ่งกิโล

เอาละทรายพี่กำลังเพลิดเพลินกับการจิ้มจี

ตกใจอะไรนักหนา ผลไม้

พี่จะเฉลยที่ กล้วยที่ใส่เลือก
ดูซิว่าราคาเปิดออกมาแล้วมันจะกล้วยอย่างที่ทรายว่าไหม
นี่คือกล้วยหอมทองเบอร์ใหญ่หนึ่งหวีที่ทรายเลือก

มาที่ไข่ไก่เบอร์สามหนึ่งแผงตรงนี้

เก้าสิบ อกไก่จะทำให้ทรายอกสั่นขวัญแขวนหรือไม่
อกไก่ต้องแพงกว่าแปดสิบบาท
ถ้าอกไก่ถูกกว่าแปดสิบบาท
ซายคะเกมจบค่ะ

และอกไก่เนื้อล้วนราคาอยู่ที่

เฮ่ยค่ะ

ทองเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

ไม่มั่วนะเขาวิเคราะห์เลยนะว่าผลไม้น่าจะถูกสุด

ตอนนี้ผ่านข้อที่สี่มาแล้วอะเก่งมาก

ทรายคะครึ่งทางชีวิตมาถึงครึ่งทางแล้ว

ถ้าซายอยู่ตอนนี้พี่จะให้ซาย เจ็ดพันห้าร้อย บาท
แต่ถ้าทรายมีความโลภเข้าครอบงำ

ข้อต่อไปเนี่ยจำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น สองหมื่นห้าพัน บาท
รอทรายอยู่ทรายถามกิเลสของตัวเองเลยค่ะ
ทรายจะหยุดหรือทรายจะไปต่อ

ใช่ทำไมอะ เจ็ดพันห้าร้อย
บาทแค่นี้จะเพียงพอสำหรับบาริสต้าแล้ว

ทรายรับไป เจ็ดพันห้าร้อย บาท
ก็ขอให้ใช้เงินอย่างมีความสุขเช่นเดียวกันนะคะ
วันนี้ขอบคุณคุณซายมากที่มาร่วมสนุกในรายการ
คุณซายรับไป เจ็ดพันห้าร้อย บาท
และขอบคุณพี่นุ้ยด้วย นะคะ ที่มาเป็นผู้ช่วยพี่นุ้ยไม่ได้รับอะไรค่ะ ขอบคุณทั้งคู่ค่ะสวัสดีค่ะ ครับผม โอ้ครับผม ขอบคุณมาก คุณทรายเลือกที่จะหยุดคว้าเงินรางวัลครึ่งหนึ่งจากที่สะสมมา กลับบ้านไปแบบสบายใจช่วงหน้ากลับมาพบกับผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปและผู้ช่วยคนใหม่ที่จะมา
ป่วนเฮ้ยมาช่วยผู้เข้าแข่งขันเขาจะเป็นใครช่วงหน้าห้ามพลาดครับ